คุณแม่ของน้องปอนเด็กอายุสิบเจ็ดปี

เมื่อช่วงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ตามที่ปรากฏในคลิปแล้วก็ได้มีข่าวออกไปก่อน

มีเหตุกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นจากการจอดรถ
หลังจากที่ไปซื้ออาหารทะเล

คือคนที่ลั่นไกยิงณขณะนี้
ตำรวจก็แจ้งข้อหาสองข้อหา
หลักด้วยกันก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนา
แล้วก็พกปืนไปในที่สาธารณะ

ไม่เห็นว่าจะมีเจตนาในการหลบหนี

ก็บอกว่าไปรับศพของลูกชาย
ซึ่งเป็นเหมือนกับดวงใจของครอบครัวนะครับ
แล้วก็เตรียมนำไปบำเพ็ญกุศล

สถานีตำรวจภูทรแสนศุกร์จังหวัดชนบุรี
พันธุ์ตำรวจโทธีรวัตรจันศรีเพชรนะครับ

หน้าคดีนี้กรณีที่นายนวพล

ถูกนายสุเทพโภษสมบูรณ์อายุ ห้าสิบ ปีนะครับ

จอดรถขวางทางแล้วก็มีเหตุกระทบกระทั่งกัน

ในช่วงค่ำวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ

หลักฐานพยานจากการสอบปากคำ
ไปแล้วกว่าสิบปากแล้วก็หลักฐานวัตถุ

อีกนะครับอย่างเช่นผลการตรวจลายนิ้วมือ

ขม่าวดินปืนผลการตรวจศพ
ผู้เสียชีวิตใช้เวลาอย่างน้อย

น่าจะพอเห็นข้อมูลอย่างชัดเจนมากขึ้น

ตำรวจบอกว่าก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
นี่แหละครับของเทศบาลอ่างศิลา

ก็รู้มาว่ามีภาพจากโทรศัพท์มือถือ

เพื่อจะใช้ประกอบการพิจารณา

ในคดีนี้ด้วยซึ่งไม่สามารถ

ที่เปิดเผยได้ก็คืออย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
เป็นภาพกลัดกล้องวงจรปิดของเทศบาล

ตำรวจจะให้ความเป็นธรรม
ในคดีนี้กับทั้งสองฝ่าย

ถูกแจ้งข้อหาหนึ่งคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
สองคือพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ ซึ่งตำรวจให้ประกันตัวออกไปในวงเงิน สองแสน บาท
อย่างที่บอกเอาไว้เนื่องจากมองว่าผู้ต้องหาเนี่ย
ไม่มีเจตนาในการหลบหนี ในขณะที่เมื่อวานนี้นะครับ
คุณแม่ของผู้เสียชีวิตหรือว่าน้องปอนนางมณีพรพึ่งผายอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็เห็นในรายการถามตรงๆพร้อมทั้งญาติญาติก็เดินทางไปรับศพลูกชาย
ห้องดับจิตโรงพยาบาลชนบุรีแล้วก็นำไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดน้อยนพคุณกรุงเทพมหานครยืนยันว่าวันเกิดเหตุ
ลูกชายแค่จะเข้าไปพูดคุยแต่ว่ากลับถูกยิงจนเสียชีวิต
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้คุณแม่ก็บอกนะครับว่าสิ่งที่คุณแม่ได้รับข้อมูลมาเนี่ย
ก็จากเพื่อนของลูกชายด้วยแล้วก็คุณจอมขวัญก็บอกแล้วว่าเปิดพื้นที่นะครับ
ใครมีข้อมูลเรื่องนี้อยากจะแชร์อยากจะแบ่งปันแลกเปลี่ยนกันได้
สามารถติดต่อมาได้ทางไทยรัฐทีวีนะครับ